ตรวจสอบเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่โรงเรียนในอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา
ก็เกิดขึ้นตั้งแต่วันที่ สาม สิงหาคม
เมื่อสัปดาห์ที่แล้วมีการโพสต์ลงในโลกโซเชียล
ระบุทำนองว่าลูกชายได้ทะเลาะวิวาสกับเพื่อน
และถูกเพื่อนทำร้ายร่างกายจนเลือดออกในสมอง
ไหลลงปอดอาการสาหัสทำให้ปอดเลือดออกจนช็อกหมดสติ
ไม่รู้สึกตัวอะไรในวิชาที่เป็นชั่วโมงกิจกรรมยามบ่ายของโรงเรียนนะครับ
และหลังจากนั้นลูกชายของเขาก็เสียชีวิตเมื่อวานนี้นะครับ
จากเหตุการณ์การถูกเพื่อนซึ่งเป็นนักมวยเนี่ย

เชื่อไหมครับว่าเมื่อวานวันที่เด็กชายคนนี้เสียชีวิตเป็นเด็กม๑

เป็นวันที่ตรงกับวันเกิดของเด็กชายคนนี้พอดีนะครับ
ดังนั้นเรื่องราวตรงนี้จึงเป็นเรื่องที่สะเทือนใจ
แล้วก็ต้องหาการรับผิดชอบจากทางโรงเรียนนะครับ
เมื่อวานี้ทางครอบครัวมีการเป่าเค้กวันเกิดแทนลูกชาย
ตัวลูกชายเองไม่ได้มาเป่าเองนะครับ

ดูบรรยากาศอันเศร้าสลดนี้หน่อยนะครับ
เกิดพอดีครับ วันนี้วันเกิดพอดีนะครับ
ตรงกับวันเกิดพอดีกับวันเสียชีวิตวันเดียวกันครับ
กับน้องโก้

เป็นบรรยากาศการเป่าเค้กหน้าโรงศพของ
เด็กชายนัทธวุฒิทองศร
หรือว่าน้องโก้อายุสิบสามปี
เป็นนักเรียนชั้นม๑โรงเรียนหาดใหญ่เจริญราชพิทยา
อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะครับ
น้องโก้ถูกเพื่อนร่วมชั้นเรียนแล้วก็เป็นนักมวย
เตะและต่อยเข้าที่ใบหน้า
จนล้มศีรษะกระแทกพื้นสลบ

เหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่วันที่ สาม สิงหาคมที่ผ่านมา

บอกว่าเพื่อนลูกถูกเพื่อนทำร้ายถูกเพื่อนชก
อาการสาหัสเลือดออกในสมองไหลลงปอดนะครับ
และทางตำรวจนะครับได้มีการตรวจพิสูจน์หลักฐาน
แล้วก็ไปตรวจที่โรงเรียนว่าเกิดอะไรขึ้น
ปรากฏว่าเรื่องนี้ทางผู้เป็นพ่อก็เล่าว่า
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อช่วงบ่ายของวันศุกร์ที่ สาม สิงหาคม
ในชั่วโมงกิจกรรมช่วงบ่ายนะครับ
ลูกชายไปมีเรื่องกับเพื่อนร่วมห้องคนหนึ่งที่เป็นนักมวย
แล้วลูกชายก็ถูกชกต่อยจนสลบ
ก่อนถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลหาดใหญ่
เนื่องจากมีอาการสาหัสมากไม่รู้สึกตัว
ผู้เป็นพ่อบอกตรงบอกว่ารับสภาพไม่ได้
กับเหตุการณ์ที่ถูกลูกถูกเพื่อนทำร้าย
ตำรวจก็พยายามสอบปากคำพยานแวดล้อมนะครับ
ก็ทราบว่าเด็กชายที่ตายคือเด็กชายโก้
มีเรื่องทะเลาะจริงกับเพื่อนร่วมชั้น
วัยสิบสามปีเหมือนกันนะครับก็เป็นนักเรียนมหนึ่งเหมือนกัน
แต่ว่าเพื่อนร่วมชั้นเป็นนักมวย
เด็กชายโก้ถมน้ำลายใส่เด็กชายเอนามสมมุตินะฮะ
และเด็กชายเอที่เป็นนักมวยก็เตะเด็กชายโก้ไปหนึ่งครั้ง
แล้วก็ต่อยเข้าที่ใบหน้าจนล้มลงและสลบ
คาดว่าศีรษะกระแทกพื้นจนทำให้เลือดคั่งในสมอง
แล้วก็เมื่อวานนี้ก็เด็กชายโก้เสียชีวิตแล้วในวันเกิดของเด็กชายโก้เองนะครับ
ได้เคลื่อนศพน้องโก้ออกจากโรงพยาบาลหาดใหญ่
ทำพิธีรดน้ำศพที่วัดควนลังอำเภอหาดใหญ่จังหวัดทรงคลา
แล้วก็จะนำไปตั้งบำเพ็ญกุศลศพเป็นเวลาเจ็ดวัน
ก่อนที่จะมีพิธีชาปนกิจในวันจันทร์ที่ ยี่สิบ สิงหาคมนี้นะครับ
แต่ที่สะเทือนใจสุดก็คือน้องโก้ได้เสียชีวิตลงกับวันเกิดพอดีนะครับ
ทางด้านของนางสาวศรีปัญญาช่วยสมแม่แล้วก็นายประมวลทองสอนพ่อ
รวมทั้งพี่สาวแล้วก็ญาติพี่น้องก็ร่วมกันจัดงานศพ
แล้วก็จัดงานวันเกิดไปพร้อมกันนะครับ
นางสาวศรีปัญญาแม่นั้นก็บอกเพียงสั้นนะครับว่าเสียใจมากกับการจากไปของลูกชาย
แต่หากคู่กรณีจะมาเคารพศพก็ยินดีเช่นเดียวกับผู้เป็นพ่อนะครับ
ผู้เป็นพ่อบอกว่าพร้อมที่จะอโหสิกรรมให้กับเพื่อนที่ทำร้ายลูกชาย
แต่จะมาเคารพศพเพื่อขอขมาก็พร้อมที่จะให้อภัย
แต่ในทางคดีก็ต้องว่าไปตามกระบวนการยุติธรรมแหละครับ
ความคืบหน้าเรื่องนี้ทางด้านของคดีนะครับ
เรื่องต้นตำรวจได้แจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายเด็กชายคู่กรณีแล้ว
และขณะนี้ถูกส่งตัวไปควบคุมอยู่ที่สถานพินิษฐ์
และคุ้มครองเด็กและเยาวชนจังหวัดสงขลา
ส่วนจะแจ้งข้อหาเพิ่มหรือไม่นั้นนะครับจะพิจารณาอีกครั้งหนึ่ง
แต่คดีนี้ก็ต้องดูว่ามีเจตนาหรือไม่เจตนานะครับ
ก็เปิดเผยนะครับว่าทางโรงเรียนได้
ร่วมมือกับทางตำรวจในเรื่องของคดีเป็นอย่างดี
รวมทั้งจะให้ความช่วยเหลือครอบครัวของน้องโก้

และเรื่องการจัดงานศพอย่างดีที่สุด

ขณะนี้ได้สั่งพักการเรียนไปแล้ว
เพราะอยู่ระหว่างการดำเนินคดีนะครับ